ค่ะการชุมนุมของกลุ่มราศดร
ที่เริ่มตั้งแต่เวลาสิบห้านาฬิกานะคะ
มาจนถึงเวลาณขณะนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที
แกนนำได้ประกาศยุติการชุมนุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช้เวลาในการชุมนุมเกือบหกชั่วโมงค่ะ
แกนนำได้มีการประกาศนัดหมายนะคะว่าให้มวลชนทุกคนไปรวมตัวกัน
ณสถานที่แห่งหนึ่งค่ะซึ่งจะมีการแจ้งกับมวลชนในวันพรุ่งนี้
โดยให้ติดตามตามเพจหลักต่างของราศดรค่ะ
โดยได้นัดหมายในวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศล่าสุดนะตอนนี้ก่อนนะคะ
เป็นภาพที่แกนนำคณะราษดรนะคะได้ มีการแจ้งให้กับมวลชนที่มาร่วมชุมนุมในวันนี้นะคะ
ได้รับทราบว่าการชุมนุมของกลุ่มราศดรที่ด้านหน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ในวันนี้นะคะ
ถือว่าสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายค่ะก็คือมายังสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปสถาบันนะคะ
แล้วก็ใช้เวลาในการปลาใสบนเวทีของแกนนำทั้งหมดนะคะเริ่มปลาใสตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาโดยแกนนำหลักนะคะ
เริ่มต้นการเปิดเวทีโดยนายพระฤทธิชีวรักษ์หรือแพนกวินค่ะแล้วก็ได้มีการสลับสับเปลี่ยนกับแกนนำหลายคนนะคะ
ขึ้นเวทีกัน ก็มีการบอกนะคะว่าการปราศัยในวันนี้
เน้นรูปแบบของการปลาใสล้วนนะคะปลาใสเรื่องของข้อมูลค่ะ
ปราศัยเรื่อยมาจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนายพระฤทธิวรักษ์นะคะ
ชุมนุมวันนี้ขอยุติเพียงเท่านี้นะคะและก็นัดหมายให้กับทางมวลชนทุกคน
ไปรวมตัวกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะในเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
ส่วนสถานที่นั้นนะคะจะเป็นสถานที่ที่ไหนก็ยังไม่บอกในตอนนี้นะคะ
แต่ว่าให้ทางมวลชนทุกคนติดตามสถานที่ทางช่องทางเพจหลักของทางราศดรค่ะ
ขณะที่ถ้าไปดูทาง ขวามือของ กล้องณขณะนี้นะคะ
จะเห็นว่า ตอนนี้มวลชนที่จากตอนแรกมีการปักหลักกันฟังการประสัยอยู่บนถนนนะคะ
ตอนนี้ก็กำลังทยอยเดินเท้าออกจากถนนรัชดาที่เป็นคู่ขนานกับทางอุโมงรัชโยธินนะคะ
ซึ่งการจราจรก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่หนึ่งช่องทางในช่องทางของรัชดาพิเศษขาออกค่ะ
ไปดูบรรยากาศภาพรวมก่อนหน้านี้ก่อนนะคะเป็นบรรยากาศการชุมนุมที่บริเวณขอด้านหน้า
ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ค่ะซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะคะว่ามีการปราศัยของแกนนำ
หลักของราศดรที่สลับสับเปลี่ยนมวลชนขึ้นเวทีประสัยชั่วคราวอย่างต่อเนื่องค่ะ
จนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะนายจตุพัฒน์บุญพัฒน์บุญรัตน์รักษาหรือไผ่ดาวดินค่ะ
ที่กำลังเดินทางกลับพร้อมด้วยกาดอาชีวะแล้วก็กาดอาสากว่าห้าสิบคน
ก็ได้มีการถูกประกบล้อมตัวนายไผ่ค่ะเพื่อที่จะพามาส่งขึ้นรถเดินทางกลับ
บ็อกสเปสนะคะปากทางขึ้นอุโมงมุ่งหน้าถนนวิภาวดีเห็นว่ามีกลุ่มกาดเหมือน
เหมือนว่าจะมีการควบคุมตัวใครออกมาก็มีความเข้าใจผิดกันนะคะ
ว่าเป็นฝั่งตรงข้ามจึงพยายามวิ่งกรูเข้าไปหวังจะทำร้าย
ทำให้เกิดความชุลมุนขึ้นเล็กน้อยค่ะ
ก่อนที่จะมีการชี้แจงและทำความเข้าใจ
จนส่งนายไผ่ขึ้นรถเดินทางกลับ
จากนั้นนะคะก็เกิดเหตุความวุ่นวายขึ้นอีกค่ะ
กับตลาดค่ะตลาดนัดข้างกับธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ค่ะ
ซึ่งก็มีท่าทียืนรายงานความเคลื่อนไหวต่อผู้บังคับบัญชา
ทำให้กาดอาสาที่ประจำอยู่จุดนั้นนะคะ
ได้สังเกตเห็นจึงเข้าประชิดตัวและถาม

ทำให้กาดบางส่วนไม่รู้ที่มีความพยายามนะคะจะกรูเข้ามาทำร้าย
แต่ว่าก็ขอความร่วมมือสื่อมวลชนนะคะให้งดบันทึกภาพ
จากนั้นกาดบางส่วนก็ได้ควบคุมตัวของชายที่ต้องสงสัยนะคะ
เดินเข้าไปส่งให้กับตำรวจควบคุมฝูงชน
ขณะที่นายรังสิมันโรมนะคะสสพักก้าวไกลวันนี้
ก็ได้เดินทางมาที่บริเวณมาสังเกตการพื้นที่รอบการชุมนุมวันนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
ซึ่งทางรังสิมันโรมก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวแท้รัฐทีวีของเรานะคะ
ว่าวันนี้ได้มาสังเกตการชุมนุมเพื่อที่จะดูว่ามีการใช้ความรุนแรงขึ้นหรือไม่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ดูภาพรวมทุกอย่างนะคะการชุมนุมก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยดี
ไม่มีการใช้ความรุนแรงค่ะรวมถึงการดูแลความปลอดภัยของกาดอาสาทุกกลุ่มที่เห็น ว่าทุกคนก็มีมีการทำตามขั้นตอนอย่างเรียบร้อยดีค่ะ
มีการตรวจอาวุธตรวจกระเป๋ามวลชนที่เข้าไปในพื้นที่การชุมนุมเพื่อป้องกันเหตุความวุ่นวายหรือการก่อเหตุของมือที่สามค่ะ
สำหรับภาพรวมการชุมนุมในวันนี้นะคะก็ รังสิมนรมก็บอกว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี
ไม่มีความเรียบไม่มีความชุลมุนทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้มีการแจ้งขอให้ชุมนุมในพื้นที่สาธารณะตามกฎหมายและย้ำว่าไม่จำเป็นต้องมีการขออนุญาตค่ะ
รถ การทำกิจกรรมของแกนนำนะคะอย่างที่เห็นตอนนี้นะคะภาพสดๆเลยนะคะว่าก็ได้มีการปิดไฟตรงรถขยายเสียงที่ใช้ปราศัยตลอดห้าชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วนะคะ
แล้วก็คาดว่าแกนนำ หลักของกลุ่มราษฎรนะคะก็ได้น่าจะมีการเดินทางทยอยกลับแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเริ่มมีการสังเกตเห็นนะคะว่าการ มาตรการในการรักษาความปลอดภัยของแกนนำราษฎรในวันนี้นะคะมีการใช้กาดอาสาในการดูแลความปลอดภัยอย่างแน่นหนาค่ะไม่ว่าจะ เดินทาง
ไปทางไหนนะคะไปจุดไหนก็จะมีการอาสาคอยอำนวยความสะดวกแล้วก็คุ้มกันแกนนำของราษฎรอย่างเข้มข้นค่ะนายผลิตนะคะก่อนที่จะมีการกล่าวทิ้งท้าย ยุติการชุมนุมนะคะก็ได้มีการบอกว่า ตลอดตั้งแต่มีการชุมนุมในวันนี้นะคะก็มีความพยายามมีการข่าวนะคะว่าจะมีการบุกจับกุมแกนนำหลายๆคนนะคะแต่ก็ยืนยันว่าหากวันศุกร์นี้นะคะไม่มีการจับ
ตัวจะเจอกับตนเองในเวทีปราศัยอย่างแน่นอนค่ะทั้งหมดก็คือภาพรวมของบรรยากาศ
ชุมนุมของกลุ่มราษฎรที่ด้านหน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ตลอด ห้า ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะสิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากด้านหน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธินค่ะ
ขอบคุณครับคุณสิริวัลครับวันนี้ยุติการชุมนุมนะครับแกนนำประกาศชุมนุมอีกครั้งศุกร์ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน สิบหกนาฬิกายังไม่บอกสถานที่ ใช่
แต่บอกว่าจะชุมนุมเรื่อยไปจนกว่าจะถึงวันที่สองธันวาคม
เพื่อรอฟังผลของศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยกรณีการยังอยู่บ้านพักของทางราชการของพลเอกประยุทธ์หลังจากเกษียณจากตำแหน่งผบทบนะฮะ
ความเคลื่อนไหวทางการเมืองช่วงนี้ก็ยังคงเข้มข้นต่อเนื่องจริงแต่เดี๋ยวกลับ